ส่วนเรื่องของทีมชาติไทยยังไม่จบ
เพราะว่าก่อนเกมที่จะเจอกับทีมชาติเวียดนามมันมีกระแสออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งรายงานก็ระบุด้วยค่ะว่าส่งสเกาะมาติดตามเป็นโชคดีด้วย
ก็เลยทำให้ได้รับข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ชัดเจนด้วยว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับมาเลเซีย
จะมีทีมงานสเกาะของเวียดนามมาแอบชมเกมด้วยหรือเปล่า
ก็อย่างที่ผมบอกครับสุดท้ายถ้าซ้อมปิดยังไงก็ตามเนี่ย
จุดที่สามารถถ่ายเกมได้เต็มก็คือมุมสูงของตึกต่าง
ที่สามารถมองเห็นสนามนะครับในมุมกว้างได้
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสครับเล่นให้เต็มที่ตามที่ซ้อมมา
ผมว่ามาตรฐานเนี่ยมันสูสีกันอยู่ที่จังหวะวันนั้นเป็นของใครมากกว่าครับ